ที่อ่างทองคุณผู้ชมมีคนร้ายต้องการจะไปขโมยของในฟาร์มหมู
แต่ก็ไปวางยาเบื่อสุนัขสองวันติดกันนะฮะ
ก็ตายไปสองตัวแล้วก็สามารถช่วยได้หนึ่งตัวนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฟาร์มเลี้ยงหมู
ตั้งอยู่ที่ตำบลตรีนรงอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
เจ้าของฟาร์มก็คือนายเผชิญศักดิ์กล่ำผู้อายุห้าสิบปี

หมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยเอาเลี้ยงไว้เฝ้าฟาร์มหมูห้าตัว
ถูกคนร้ายวางยาเบื่อผสมกับไก่ย่างมาให้กิน
กินกันสองวันติดนะฮะหมาก็ตายไปสองตัว
สามารถช่วยเอาไว้ได้หนึ่งตัวเนี่ยคุณผู้ชม
นายเผชิญศักดิ์บอกว่าเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ย
พบว่าหมาที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยมีอาการน้ำลายฟูมปากสองตัว
ลักษณะแน่นอนต้องถูกวางยาเบื่อ
ก็เลยนำไข่ตอกใส่ปากหมาเข้าไป
แล้วก็ช่วยเอามาได้หนึ่งตัวแต่ก็ตายไปหนึ่งตัว
และช่วงเช้าของวันนี้ก็พบอีกมีอาการอีกหนึ่งตัว
ก็เลยต่อไข่ใส่ไปเหมือนเดิมจะช่วยชีวิต
แต่ว่าไม่รอดตายไปเป็นตัวที่สอง
จากนั้นก็เดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณบ้านพัก
ก็พบว่าถุงพลาสติกซึ่งด้านในมีเศษไก่ย่างอยู่
ตกอยู่หนึ่งถุงก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน

เพราะเกรงว่าตัวเขาเองกับคนในครอบครัวจะไม่ปลอดภัยนะครับ
เจ้าของฟาร์มบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครมาก่อน

หวังว่าจะวางยาเบื่อแล้วก็เข้าไปขโมยของในฟาร์มนะครับ
ด้านตำรวจก็สอบปากคำพยานปากคำผู้เสียหาย
แล้วก็ได้ส่งเศษไก่ย่างไปตรวจหาสารพิษว่าเป็นชนิดใด
พร้อมกับแนะนำให้ผู้เสียหายนั้นเพิ่มความระมัดระวัง
ป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดเวลาด้วย
เพราะว่าฟาร์มก็เป็นแบบฟาร์มเปิดนะคนก็สามารถเข้าได้ตลอดเวลานะครับ